ใครอยากเฮงอยากปังฟังทางนี้
เขาขอกันยังไงถึงจะสมหวังติดตามกับช่วง พิกัดเฮ่ง
พันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
และด้านหลังของเรานี้นะคะก็คือเรือพระที่นั่งเอกชัยน้อย

และในวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติค่ะ

ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ

รบกวนอาจารย์นะคะช่วยพาพวกเราค่ะ
เยี่ยมชมสถานที่ที่น่าสนใจนี้ด้วยนะคะ

ค่ะอาจารย์อย่างสถานที่นี้นี่คือ
ยืนอยู่นี่คือองค์ท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์

ปิดทองจุดไหนแล้วดีแล้วปิดทองแล้วแบบดีเรื่องอะไร

การมาปิดทองของประชาชนนะฮะ ค่ะ
ที่ทราบส่วนใหญ่ก็สามจุด

ที่มือความสำเร็จการทำงาน
อีกส่วนหนึ่งคือพายหนทางแห่งความสำเร็จค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพโรคภัยอย่างนี้ค่ะ
สามารถปิดทองได้ตรงจุดไหนคะ
บางท่านก็ปิดที่เข่าปิดที่เท้า

จากคนยุคปัจจุบันไปถึงยุคท่านเนี่ย

เนี่ยที่เห็นคือความสำเร็จที่รอบ ศาลเต็มเลยครับ เต็ม เลย ค่ะ

เมื่อเขาสำเร็จเขาถึงจะมาแก้บน
และยังเหลืออีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะ
ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ

นี่คือคลองโคกขามที่เกิดเหตุเลยใช่ไหม

และสายน้ำที่เชี่ยวกราดเนี่ยและบริเวณตรงเนี้ย

การพลีกรรมหรือการมรณโทษเนี่ยก็อยู่ตรงนี้

หลักประหารเดิมเนี่ยจะเป็นไม้ท่อนเดียว

ส่วนหลักประหารนี่เป็นหลักประหารจำลอง
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกศาลเพียงตาใช่ไหม ค่ะ

ครั้งสุดท้ายที่ก่อนจะมีการประหารชีวิต

ตั้งแต่เป็นลานประหารเดิมๆครับ

ถ้าเกิดมาเรื่องกิจการค้าขาย

ตามคำที่เขาเล่าลือกันมา

ผู้จัดการมูลนิธิสารพันท้ายนรสิงค์ค่ะ

ทั้งหมดนี้คือพิกัดเห็งในวันนี้นะคะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงที่ไหน

แล้วเราจะปังไปด้วยกัน โอ้โหอาสาธุเฮงเฮงปังๆนะคะใครอยากรู้พิกัดเฮงติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์กับหมอไก่แบบนี้จ้า